สวัสดีครับ เรื่องรอบของสนามนะครับ สวัสดีครับ
เช้านี้ก็คงจะต้องย้อนกลับไปพูดถึงเหตุการณ์ของฟุตซอลที่เพิ่งจะแข่งขันจบไป
เมื่อไม่นานที่ผ่านมานะครับฟุตซอลโลกในรอบ สิบหก ทีมครับ
หมายของไทยคือการผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมเราสู้เต็มที่นะครับในช่วงเวลาปกตินั้นก็สนุกเลย
ต้องสู้ถึงช่วงต่อเวลาแต่ว่าเรามาพลาดในช่วงนี้แหละครับ
ในช่วงต่อเวลานี้ถือว่าดราม่าเข้มข้นมากเพราะว่าไทยเหล่านั้นสู้ด้วยแท็กติกนะครับ

ช่วงนี้เราก็รีบหาบรรยากาศมาให้ติดตามกันอาจจะไม่ครบทุกประตูนะครับ

อาเซอร์ไบจานเนี่ยผู้เล่นบราซิลโอสัญชาติหก
ดังนั้นเราเจอกับของแข็งเลยนะครับที่เป็นชื่อทีมยุโรป
แต่ว่าสไตล์การเล่นเนี่ยเป็นอเมริกาใต้เลยครับ
นำก่อน สองศูนย์ นะครับทีมจากยุโรปก็คือวอสซูราแล้วก็ ฟิเดโอ
แต่ว่าสุวุฒิเถื่อนกลางนะครับมาทำสองประตูตีเสมอได้สำเร็จครับ
ครึ่งแรกว่ามันแล้วนะครับครึ่งหลังมันกว่าครับ
เพราะว่าอาเซอร์เบจันนี่นะครับโอ้โห เรียกได้ว่า
ถ้ามาโดนไทยเรานั้นขึ้นนำในครึ่งหลัง
ถึงหกประตูต่อสี่นะครับไทยนั้นพลิกมาดีครับ
ได้จากจิรวัตรสอนวิเชียนและกฤษฎาวงแก้วที่ทำแฮทริกได้นะครับ
แต่อาเซอร์ไบจันก็ยังเก๋าแหละครับคุณผู้ชมครับ
มายิงคืนทีเดียวสามลูกนะครับพลิกขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อหก
ก่อนที่เจษฎาชูเดชนะครับจะตีเสมอเป็นเจ็ดต่อ
ก่อนหมดเวลา สาม นาทีทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีกครึ่งละ ห้า นาทีครับ
ในช่วงต่อเวลานะครับเริ่มมาแค่สี่วินาที
เนี่ยอาเซอร์ไบจานก็ได้ประตู แปดเจ็ด เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับ
เพราะว่าเราต้องกลับมาใช้พาวเพย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช้แบบยาวเพื่อหวังจะยื้อเวลาแล้วก็เรียกจุดโทษจุดที่สองเราได้ด้วยนะครับ
ลูกที่สอง สองครั้งเรายิงไม่เข้าครั้งที่สามยิงเข้านะครับ

พอตามหลังมาปุ๊บเนี่ยเหลือสองประตูเราก็ต้องบุกต่อครับ
แล้วในช่วงห้านาทีสุดท้ายนะครับของในช่วงต่อเวลาครึ่งหลังเนี่ย
ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของฟุตซอลนะครับใครที่อาจจะไม่ได้ดูเห็นสกอร์นี้
ว่าเราแพ้ขาดไม่ใช่นะครับแพ้ในช่วงหลังแบบแบบสูสีเลยครับ
คือมันสถานการณ์มันเอื้ออำนวยให้ใช้เพราะว่า
ฟาวรวมเนี่ยมัน ห้า ครั้งแล้วทั้งสองทีม ใครฟาวอีกครั้งหนึ่งก็จะได้จุดโทษจุดที่ สอง ทันที
แล้วก็ทำได้ด้วยในการได้ลูกจุดโทษจุดที่สอง
แต่ว่าเราไปพลาดที่ยิงไม่เข้าไปสองคนก็คือสุภวุฒิกับจีรวัตรนะครับ
เราก็ มีครึ่งหลังนะครับที่ เราออกนำไปเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ เราใกล้เคียงกับการเข้าไปรอบรอบแปดทีมมากๆนะครับ
เพียงแต่ว่า ในช่วงนั้นเนี่ยเราค่อนข้างจะเสียสมาธิแล้วก็เสียง่ายไปสักนิดหนึ่งน้อง
น้องทุกคนในทีมฟุตซอลชาติไทยก็ทำหน้าที่เขาอย่างสมเกียรติจริงๆนะครับนะครับ
เขาก็ทำหน้าที่กัน อย่างสุดชีวิตนะครับ
ช่วงนั้นเนี่ยเขาก็เหนื่อยล้ามากนะครับ

แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงเชียร์ที่ส่งมาให้เรานะครับ